การแสดงโขนแต่ก่อนนั้นมีแต่การพากย์การเจรจาเป็นพื้นและมีการรำเพลงหน้าพาทย์เพื่อดำเนินเรื่อง
ไม่มีการร้องและไม่มีการรำให้เข้ากับบทร้องเหมือนละคร
สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีการนำศิลปะละครในแบบราชสำนักเข้ามาผสมกับโขน
และเรียกโขนแบบนี้ว่าโขนโรงในซึ่งมีบทร้องแบบละครในเข้ามาผสมด้วย
คนชนิดนี้จะมีคนร้องตามเนื้อเรื่องการบันเลงปี่พาดก็จะมีทั้งบันเลงเพลงหน้าพาดต่าง
และรับร้องตามที่คนร้องได้ร้องส่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน